คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวอยู่บนท้องถนนเหมือนกันนะคะ
ตำรวจทางหลวงอุดรธานีสี่นายกำลังขับรถไล่ล่า
รถต้องสงสัยแต่กลับถูกกราดยิงด้วยอาวุธสงคราม
โอ้โหฟังว่าเป็นอาวุธสงครามแล้วถูกกราดยิงนี่น่าตกใจนะคุณผู้ชม
เหตุระทึกนะฮะ ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงจริง
ไม่มีใครได้รับอันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกนาย
ก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะมีของดีล่ะค่ะ
ไปดูวินาทีนี้นะคะที่ร้อยตำรวจเอกกระหนกพลดวงทาธร
รองสารวัตรตำรวจทางหลวงอุดรธานีพร้อมกับดาบตำรวจวินัยแก้งกอง
พบหมู่และตำรวจอีกสองนายนำรถฮอนด้าทะเบียนชอช้าง
ลิงสี่ห้าสี่ศูนย์กรุงเทพขับตามคนร้ายนะคะ
ก่อนที่จะถูกกราดยิงหลายนัดค่ะจนสุดท้ายรถตำรวจเนี่ย
ขับต่อไปไม่ได้แล้วค่ะเพราะถูกยิงฝากระโปรงรถเนี่ย
ลุไปถึงห้องเครื่องโดนไปเต็มเจ็ดนัด
แต่เคราะห์ดีจริงค่ะที่ตำรวจสี่นายในรถปลอดภัยทุกนายเลย
โดยก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกกนกพลได้นำกำลังออกตรวจพื้นที่
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ
ขณะที่หยุดพักช่วงบริเวณถนนทางหลวงที่สองหนึ่ง
ตำบลบ้านเดืออำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
ตำรวจเห็นรถต้องสงสัยเป็นรถกระบะนิสสันสีเทาดำ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนลั่นมาด้วยความเร็วค่ะ
ก็เลยสั่งให้เปิดสัญญาณไฟไซเรนพร้อมกับส่งสัญญาณกระบองไฟ
เพื่อให้คนขับรถชะลอความเร็วลงหน่อย
แต่ว่ารถต้องสงสัยเนี่ยไม่ชะลอค่ะแถมเร่งความเร็วหลบหนีไปอีก
ร้อยตำรวจเอกกระหนกพลสังเกตว่าเอ๊ะมีสิ่งผิดปกติก็คือกล่องสี่เหลี่ยม
ที่อยู่ในรถตรงเบาะนั่งแคป คล้ายมียาเสพติด
แล้วก็ยังมีผู้ชายสองคนนั่งอยู่ในรถด้วย
ตำรวจก็เลยให้ขับรถไล่ติดตามค่ะ
จังหวะที่ผ่านพระธาตุบังพวนคนในรถกระบะเนี่ยก็ใช้ปืนสงครามยิงทะลุออกจากกระจกหลังรถ
ใส่รถตำรวจทางหลวงเป็นชุดหลายนัดเลยค่ะ
จนกระทั่งว่าตำรวจเนี่ยขับต่อไปไม่ได้จริง
ก็เลยได้วิทยุแจ้งให้ตำรวจเมืองอุดรธานีช่วยสกัดจับนะคะ
แต่ว่าคนร้ายก็ยังหลบหนีต่อไปได้
ระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าขับตามอย่างเดียวนะ
ไม่ได้มีการยิงตอบโต้เนื่องจากก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อผู้ที่ขับรถสัญจรไปมาบริเวณนั้นด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจแหละ
เพราะว่าโดนอาวุธสงครามตั้งเจ็ดแปดนัดยิงเข้ามาภายในรถน่ะแต่ว่าตำรวจสี่นายแคล้วคลาดปลอดภัย
ก็มีความเชื่อกันแหละค่ะเป็นเพราะว่าน่าจะมีพระดี
พระดีที่ว่าคืออะไรถามรองสารวัตรกนกพลค่ะ
ท่านบอกว่าได้แขวนพระกรุพระธาตุนาดูลเอาไว้
คือพกเนี่ยโชว์ให้เห็นเลยแบบนี้พกทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากว่าตัวพระเอ่อตัวรองสารวัตรกนกพลเองเนี่ย
เป็นคนที่อยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะแล้วนี่ก็เป็นสมบัติที่คุณพ่อให้มาด้วย
ก็เลยคล้องเอาไว้เพื่อความสบายใจ ส่วนดาบวินัยเองก็ห้อยเหรียญหลวงพ่อเจริญ
เจ้าอาวาสวัดนวลสว่างอุดรธานี
บอกว่าห้อยเหรียญหลวงพ่อเจริญไว้ที่กระเป๋าเสื้อเครื่องแบบตำรวจ
ทุกครั้งที่ออกปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ค่ะโชว์ให้เห็นเลยนะ
โดยทำหน้าที่พลขับแล้วก็เชื่อได้ว่า
น่าจะเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อเจริญนี่แหละ
ที่ช่วยไม่ให้โดนคมกระสุนปืนของคนร้าย
แล้วก็แคล้วคลาดมาได้อย่างบุดหวิด
ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคะส่วนเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่
ก็ต้องดำเนินต่อไปใครทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ